ช่วงนี้ติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
วันนี้กรกตได้เชิญพักการเมืองที่ตั้งขึ้นใหม่
เข้ามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
โดยเตือนเรื่องของการรับสมัครสมาชิกพักว่า
ห้ามไปให้สิ่งของมอบสิ่งของเพื่อจูงใจ
เพราะว่ามีความผิดถึงขั้นยุบพักนะครับ
ขณะที่พักการเมืองเก่าและพักการเมืองที่ได้รับการจัดตั้งเรียบร้อยแล้ว
ลงพื้นที่หาสมาชิกพักกันอย่างต่อเนื่อง

คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยอดีตสสลงพื้นที่ตลาดวงศกรเขตสายไหมเพื่อรับสมัครสมาชิกพรรค
และรับฟังปัญหาในพื้นที่
โดยวันนี้มีตัวแทนประชาชนมอบต้นย่าให้คุณหญิงสุดารัฐ
เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของคนทั้งแผ่นดิน
เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามถึงคำทำนายของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะหน้าตาคล้ายเดิม
คุณหญิงสุดารัฐตอบว่าเธอไม่ใช่หมอดู
จึงไม่ขอทำนายปล่อยให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
ไม่ทำนายอะค่ะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด

เราก็จะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วเราก็มั่นใจว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ย
เราเคารพความเห็นประชาชนเราฟังประชาชนอยู่เสมอ
เรามั่นใจว่าประชาชนจะร่วมแรงร่วมใจกับเรา
ในการหาวิธีที่จะออกจากปัญหาต่างและความทุกข์ที่เป็นอยู่นะคะ
ด้านนายสุเทพเทือกสุบันผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย
นำเดินคารวะแผ่นดินที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด
ในเขตชุมชนย่านการค้าเศรษฐกิจใจกลางเมืองจันทบุรี
ซึ่งนายสุเทพบอกว่ายังไม่ได้วางตัวใครให้เป็นผู้สมัครสสในนามพรรค
แต่จะใช้เสียงจากประชาชนเป็นผู้เลือกผู้ลงสมัครเอง
และตลอดสัปดาห์นี้จะเดินเท้าพบประชาชนในภาคตะวันออก
ก่อนที่จะจัดพิธีทำบุญและเปิดที่ทำการพักอย่างเป็นทางการ
ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน
ขณะที่กรกตจัดประชุมชี้แจงการดำเนินกิจการให้แก่พรรคการเมือง
ที่จะตั้งขึ้นใหม่เป็นครั้งแรก
พร้อมเตรียมเปิดกรุ๊ปไลน์ทางแอปพลิเคชันไลน์
เพื่อใช้เป็นช่องทางให้พักการเมืองสามารถสักถามข้อสงสัยได้

นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกต.
ได้ชี้แจงให้กับพักการเมืองฟังตอนหนึ่ง

ควรเกิดจากความต้องการของประชาชนเอง
ห้ามไม่ให้เสนอประโยชน์เพื่อจูงใจ
เพราะเวลานี้มีรายงานเข้ามาแล้วว่า
เกือบทุกวันที่มีการแจกเสื้อแจกข้าวสาร
ซึ่งอาจมีความผิดและมีโทษถึงยุบพัก
ซึ่งได้แจ้งเตือนไปแล้วสองพักการเมือง